เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ มีสุภสิทธิ์ ค่ะวันนี้ก็เป็น meet and greet พิเศษกับน้องมิวศุภศิษฏ์ค่ะของชาเม่ค่ะ
อุ้ยฮอตมากนะน้องมิวก็แบบขอบคุณที่แบบให้คิวพวกพี่ๆด้วยมาทำกิจกรรมแล้วก็แฟนคลับน้องน่ารักมากนะคะอ่า
แอบอยากได้น้องกลัฟมาด้วยแต่ไม่มีโอกาส

อย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ อ่าหลังจากนี้เดี๋ยว

ไม่ใช่เรื่องแต่งงานค่ะ แต่ว่าคือแบบโอ้หลายๆคนคือคิดไปไกลมาก แต่ว่าก็
จริงแล้วก็ต้อง ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคือเหมือน

คือแบบว่าทุกคนแบบยินดีกันเยอะมากเลย
ดีใจเนอะแบบมีแต่คนมายินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าคือมีคนเนี่ยเอาออกไปแล้วไปแซวจนแบบเป็นเป็นเรื่องแต่งงานไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
ว่าโอ้ยไม่คิดว่าแบบคนจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะแบบให้ความสนใจขนาดนี้แล้วมันมันแบบจัดฉ
มุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยู่ในร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนั้นก็เป็นแบบเป็น prop ของร้านอาหารอะเออนั่นแหละ ในจังหวะนั้นเขาพูดอะไรกับเรา ใน เออ อะไรอย่างเงี้ย ไม่แต่ง เขาไม่ใช่เขาพูดอะไร คือเขา

เชียร์แต่คือแบบเขาก็แบบเออมาเซอร์

เขาเขามาอะไรอย่างเงี้ยแต่เซอร์ไพรส์กว่าคือข่าวออกไปแล้วว่าแต่ง เพราะ ว่า ใช่ไงแฟนๆ อาจ ผิดหวังพ่อแบบอุ๊ยไม่ได้แต่งจริงหรอ อ๋อ ก็ ผิดหวังอะคะ ถ้า ผิดหวังก็ต้องไปบอกอีกคนนึงให้ทำให้ไม่ผิดหวัง มีแวว ไหมคะ พร้อมแล้ว ไม่มันอะแล้วถ้าเขาขอจริง
เขาไหมว่าคนตีความผิดไปแล้ว เออ ก็เป็นเขาที่ส่งมาเองด้วยซ้ำว่า แบบอืมเหมือนแบบเขาแบบมีคนไปแซวอ้าว
เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาส่งสัญญาณชัดๆ หรือเปล่า อะแล้วเขาว่ายังไงอะ เขาก็แบบเขาก็บอกว่าเออเหมือนน่ารักดีเนาะอะไร
หมายถึงว่าแบบมีมีคนแบบว่าแบบแซวเยอะอะไร
มีสัญญาณจากเขาหรือเปล่าว่าเออ พร้อมแล้วนะ มัน ไม่ใช่หรอก หรอ เขามีเกริ่นๆไหมพอแบบ ส่งให้เราดูว่าแบบเอ้ยหรือยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย สัญญาณดีขนาดนี้ละ
เอาจริงๆก็เราก็ต้องค่อยๆใช้เวลากันไปกับ
ความมั่นคงในอนาคตนะคะแต่ว่าก็ทุกวันนี้
เงี้ยก็มันก็กำไรดีแล้วในทุกๆวันนะ ปุ๊บปั๊บรับโชคขึ้นมาคือเราพร้อม พร้อมเลยไหม คือตอนนี้เชียร์ไม่รู้เชียร์พร้อมหรือ
แต่คนนี้พร้อมไปงานแล้วอะ แล้วเชียร์วงเรียนหลักถ้าวันหนึ่งเขาไม่ อุ้ย
มากๆเลยค่ะเอาจริงๆแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้ก็ดูรายการนี้ก่อนไง
รายการที่ปล่อยพรุ่งนี้พอดีเลย พรุ่งนี้ เออ
การซ้อมไว้ก่อน มีการซ้อมไว้ก่อนไหมอะ จริงเหรอ นี่แบบ

ก็ไปขอผู้ชายอะไรเงี้ย ล้อเล่น แบบว่าแอบมีซีนแบบน้ำตาคลออะไรอย่างเงี้ย เอ้ยไม่ไม่แต่

เป็นแบบว่าเออเหมือนเราไม่ได้ตั้งตัวแล้วเราไม่ได้คิดจ
ว่าเขาจะมาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแบบเราก็ยังคุยคุยกับเขาเขาก็แบบ

ก็รู้ว่าเขาแบบเหมือนยุ่งมากเลย
แต่แบบอยู่ๆอ้าว แล้วเรา

ดูวันนั้นเขามาเซอร์ไพรส์เขาทำอะไร ก็มาเซอร์ไพรส์แบบมาให้กำลังใจ
แต่มาทำอะไรดูรายการ อ่า ตอนที่คุณเตรียมไม่นั่งเป็นยังไงที่ใส่ อันนั้นน่ะมันคือมันคือ prop ที่อยู่ในรายการอยู่ในร้านอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่เราใส่ใส่เรารู้สึกไหมว่าแบบมันเป็น ช็อต นี้นะเจ้า สาว ความรู้สึกมันมาไหม มันลงองค์มันลงนะ สัมผัสได้สัมผัสได้ เฮ้ยเดี๋ยวซ้ำโยนดอกไม้ ดูเราพร้อมแล้วเชียร์พี่ว่า ไม่ใช่
แต่คุณมาทำอะไรคุณมากำลังใจสิ

จริงมันก็เป็นการเล่นแบบแต่เล่นยังไงเดี๋ยว

ริงไม่ใช่อย่างนั้นเลยมันมันฮาซะมากกว่า เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยเหรอว่าเขาแบบจะมีการเซอร์ไพรส์แบบเราแต่ง คือมันมันไม่ใช่การเซอร์ไพรส์แบบจะมาแต่งงานนะคะแต่คือมันเป็น
ไอรายการที่เชียร์ถ่ายอะมันก็เป็นธีมวาเลนไทน์อะไร
เขาก็แบบเหมือนตั้งใจมาแล้วคือ
ความน่ารักคือพอเขามาเสร็จเนี่ยเขาก็รีบกลับไปประชุมแล้วคือมันอยู่ไกลมากเราก็แบบเฮ้ยแบบประทับเออเราเออเราเราเห็นใจผู้ชายมากว่าเฮ้ยแบบโหแบบ
จริงในชีวิตเราพร้อมมาถ้าวันหนึ่งมันต้องมีซีนนี้แล้วเพราะงานเราก็มั่นคงธุรกิจเราก็ไปได้สวยแล้ว
งานมั่นคงไหมธุรกิจสวยไหมเหรอคะ
ก็ซื้อเพิ่มอีกก็ได้ค่ะยินดีมากๆจ้างได้อีกค่ะ
ว่าเรื่องแต่งงานมันมันอยู่ในไกล ชีวิตเราหรือยังเราหรือยัง
จริงเราไม่เคยคิดถึงเรื่องแต่งงานในชีวิตตัวเอง
เพราะเรารู้สึกเราชอบทำงานอะไรแบบเนี้ย
แต่แบบเออพอมันมีภาพแบบนี้ออกมามันน่ารักดีเนาะ
เขาก็รัก เขาก็รัก เดี๋ยวรอรอดูก่อนรอดูก่อนแล้ว

มามาเนี่ยถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรอ
มาม่าถามเนี่ยยังไม่สะดุ้งเท่าป๊าถาม

ยังเนี่ยน่าจะเห็นจากวันนี้แหละค่ะ

ว่าเออ บอกก่อนว่า คือ
ในการที่เออให้เราทำรายการแบบน่ารัก
มันออกมามันคืออันนี้อธิบายให้ฟังแล้วกันว่ามันคือ
การเอา prop ในในร้านเนี่ยมาเล่นเป็น

ถามว่าแบบ happy ดีไหมก็ก็ happy ดี ให้เวลาตัวเองนาน
บอกดีกว่าอย่างเงี้ย ค่ะ แต่ แต่ในความรู้สึกของเฮียแอมตอนเนี้ย
สำหรับคุณนุ๊กคือใช่แล้วหรือยัง ถ้าใน moment เนี้ย
ก็ณปัจจุบันนี้เขาก็เขาก็ดีมากๆสำหรับเดียนะคะก็ประทับใจ
ถ้าเขาถ้าเขาเป็นเจ้าบ่าวของเราอะเราโอเคไหม
ภาพในอนาคตมีภาพขึ้นมา โอ้ มันก็เอาจริงๆก็ คือเรา

อยากจะมีภาพชีวิตคู่กับใครมันจริง

เราก็ต้องให้เวลาทั้งเราและเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถาม

แต่ถ้ามันไม่ได้เป็นตามหวังเราก็ไม่ได้จะคาดหวังว่ามันจะต้องใช่

แต่ชาวบ้านเชียร์เขินใช่ไหมตอนนี้ เขินมาก เขินมากเขินมากสิปกติสัมภาษณ์ดิยืนบิด ไปบิดมาอย่างนี้ปะล่ะ พรุ่งนี้มีแผนยังวาเลนไทน์หรือว่ารอ แมนแมน พรุ่งนี้แผนวาเลนไทน์ยังไงบ้าง ก็เขาก็มี มีมี

รอดูรอดูเซอร์ไพรส์จริงๆ

ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน

โอเคนะขอบคุณมาก